เหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการให้คุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์นี้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้หลอนยานะคะ
หอบลูกสองคนคนหนึ่งสามขวบคนหนึ่งสิบสองอะค่ะ
ไปเข้าบ้านคนอื่นจนเขาแจ้งตำรวจ

ปรากฏว่าแอบพาลูกออกมาแล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างถังขยะค่ะ
โทษอะไร สงสารเด็กค่ะ ขอเรียกเธอเป็นนามสมมุตินะคะนางเสาไก่
อายุสามสิบสองดูอาการเขาสิคะหลอนยาเสพติด
ตาขวางเพ้ออยู่ข้างถังขยะหน้าโรงพักพระประแดง
สมุทรปราการ ลูกสาวคนเล็กเนี่ยอยู่ที่ตักสามขวบ ลูกชายอายุสิบสองนั่งข้างๆ ลูกชาย
พยายามจะปลอบใจแม่ พยายามจะให้แม่ควบคุมสติ
คือก่อนที่สามแม่ลูกจะมาอยู่ที่โรงพักค่ะ

ที่ตำบลบางครุเขาแจ้งความว่าสามแม่ลูกแอบเข้าไปอยู่ในบ้านเขา
แม่มีอาการหลอนตาขวางผู้จาวกไปวนมา
จับใจความได้ว่ากลัวคนจะมาฆ่า
เจ้าของบ้านเขาเลยต้องแจ้งตำรวจมาจับอะค่ะ
ตำรวจก็นำตัวไปโรงพักตอนอยู่โรงพัก

ว่านางเสาไก่นามสมมุติคนนี้

วายจนชาวบ้านที่เขาไปติดต่อราช
เยอะไหมเนี่ย เยอะ วันเท่าไหร่ พี่ขอโทษนะ เป็นห่วงเด็กมาก
ตำรวจก็เป็นห่วงลูกของนางเสาไก่ทั้งสองคน

ก็เลยต้องประสานบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการ
รับตัวเด็กทั้งสองคนไปดูแลก่อนนะคะ
คุณผู้ชมคะแล้วก่อนที่จะพาตัวไปอะ
ลูกชายอย่างที่บอกว่าเขาฉลาดนะลูกชายคนโตอายุสิบสองอะคุยกับแม่
บอกแม่ทั้งน้ำตาเนี่ยแตะไหล่แม่แล้วพูดกับแม่ว่า
ขอให้แม่รักษาให้หายเร็วนะ กลับมาอยู่กับผมกับน้องอีกนะ
แล้วน้ำตาไหลอะพี่อุ๋ยแล้วแตะไหล่แม่ไปแบบนี้
รักษาให้หายมาอยู่กับผมนะแม่นะ ก็
ดูทั้งสองฝั่งนะ แม่ของเขาแล้วก็ลูกของเขานะฮะ
ส่วนตัวของไก่กับสามีใหม่พ่อเลี้ยงของเด็กทั้งสองนะฮะ
ซึ่งเขาตามมาที่โรงพักนะตำรวจก็พาตัวไปตรวจหาสารเสพติด
พบว่ามีการเสพยาเสพติดทั้งคู่นะฮะ
ก็แจ้งข้อหาไปตามขั้นตอนเดี๋ยวก็จะดำเนินการไปตามกฎหมายนะครับ
เรื่องการบำบัดรักษานะครับ เด็กสองคนตำรวจประสานไปยังคุณยายของเด็กนะฮะ
เพราะว่าถ้าคุณยายดูแลเด็กได้เนี่ยจะได้รับเด็กจากบ้านพักเด็กไปดูแลต่อ
ให้ยายดูแลหลานสองคนนะครับ
ยายบอกว่าลูกสาวมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมานานแล้วที่ผ่านมาไม่ได้อยู่กับลูก
จนไม่นานมานี้ลูกสาวเนี่ยมาอยู่แถวใกล้ๆบ้านยาย
แล้วก็เพิ่งมาทราบข่าวนี่แหละ อ้าวมีเรื่องอยู่ที่โรงพัก
พอมาถึงเห็นสภาพลูกสาวตัวเองนี่โอ้โหก็แทบรับไม่ได้เหมือนกัน
แต่สมัยเขาเรียนอยู่แล้ว คิดว่านะเขาต้องตั้งแต่สมัยเรียนน่ะ ติดยาเสพติดแต่นะ อืมจนมาทุกวันนี้หน้าการทำไมถึงเป็นขนาดนี้เลย โอ้แต่ก่อนสวยสวยมากแต่ก่อนอืมเขาเสียเสียคนเสียคู่เสีย เอาเอาไว้เอา เพราะยาเสพติดเนี่ยนะ นี่